สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราค่ะเป็นยังไงคะวันนี้ยิ้มสวยไหมคะ

ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรล่ะค่ะเพราะพี่มั่นใจว่าพี่สวย
คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะต้องยิ้มสู้กันหน่อยนะคะโดยเฉพาะสู้เรื่องของอากาศฝนน้ำท่วมขังต่างๆโอ้
น้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้

ขอดูหน่อยซิว่าเราจะต้องยิ้มสู้เกี่ยวกับสภาพอากาศไปอีกนานหรือเปล่า
ฝนก็เยอะนะคะปัจจัยประเดประดังค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนที่พาดผ่านลากยาวตั้งแต่ภาคอีสานนะคะ
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแบบนี้
และตรงนี้ตรงกลางของประเทศยังคงมีหย่อมฝนยังไม่พอค่ะ
ขออีกหนึ่งตัวค่ะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ลมมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมภาคใต้ทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ช่วงนี้ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยค่ะ

พอบ่ายสามฝนเริ่มกระจายตัวทั้งประเทศค่ะ
ใช้มือกวาดแบบนี้ละกันนะคะจิ้มไม่ถูกเลยทีเดียว
เห็นไหมคะมีกลุ่มฝนทั้งประเทศ
แต่ย้ำแบบนี้นะคะพื้นที่ที่มีร่องฝนพาดผ่านก็คือภาคอีสาน
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตรงนี้ค่ะจะตกแช่ตกนานไปจนถึงช่วงประมาณสามทุ่มได้เลย
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะในทะเลอันดามันยังน่าห่วงอยู่เลยนะคะจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เช่นเดียวกับอ่าวไทยค่ะตรงนี้กลับมาสูงอีกแล้วนะคะจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
ช่วงนี้มีฝนตกลงมาสภาพอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะกำลังเย็นสบายดี
เย็นสบายถ้าออกไปไหนไม่ได้ค่ะก็นอนอยู่ที่บ้านแล้วกันนะคะ